หนูรู้จักกับเขาแล้วหนูก็จะ
มาชนรถหนูแบบนี้อะประกันมา

แล้วมีทุกคน

เลือกมีปัญหา

นี่เกินไปเนี่ย
ก็ต้นเหตุนะฮะคือทางเด็กผู้หญิงชื่อสาวนะเขามีสามีอยู่ในซอยสิบสาม
ก็รู้จักกันดีฮะครอบครัวเนี่ยนะครับทะเลาะกับลูกสาว
เป็นเวลานานแล้วล่ะ ทีนี้ก็ ต้นเหตุจริงๆเมื่อวานก็คือว่าเขาไปนัดพวกมา
นะฮะ เคลียร์กันแล้วก็ไปเอา ลูกสาวผมไปเคาะรถเขาก่อน
ช่วงเช้าเนี่ยไปเคาะรถเขาที่ตรงไฟแดงซอยหนึ่ง
นิคมพัฒนาเราเนี่ยนะครับ เพื่อจะให้ลงมาเคลียร์กันเสียเพราะเขาด่ามาหลายรอบแล้ว
ซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ไปเลี้ยงงานกฐินที่วัดเขามาพูดเนี่ย ทางนี้ก็
ไลน์ไปว่าไม่กล้ามองไอ้ด่ากันในเฟซว่าไม่กล้ามองหน้าก้มหน้างุดอะไรหลบอะไรพวกนี้นะฮะ
แล้วก็ยังด่าท้าทายกันมาตลอด นะฮะแล้วก็ อ่า
นัดจะให้ไปมาตาพุธไปตกลงกันที่โน่นลูกสาวก็ไม่ไป บอกว่าถ้าอยู่ก็อยู่ในนิคมบ้านเรานี่แหละ
คุยกันจะได้เข้าใจกันสักทีอะไรพวกนี้ แต่เขาก็กลับไปพาพวกจากมาตาพุทธฮะ
ตามที่เขาว่าเนี่ยมันหน้าบ้านผม มากันสี่คัน แล้วก็โทรเรียกลูกสาวให้ออกมา
นะฮะเพื่อจะเอาพวกมารุมทำร้ายลูกสาวผม
ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพ่ออยู่ออกไปเคลียร์ให้ก่อนละกัน
ก็เลยผมก็เลยออกมากับแม่บ้านผมสองคนนะมามาถึงข้างหน้าบ้านก็เห็นรถ
สี่ประตูจอดอยู่คันหนึ่ง สำหรับคลิปที่ออกไปเมื่อเป็นข่าว
เป็นข่าวเมื่อวันก่อนนี่ฮะเต็มทั้งระบบโซเชียลแล้วก็โทรทัศน์ช่องต่างๆที่เอาไปออกเนี่ยนะฮะ
เขาตัดนะฮะคู่กรณีผมเนี่ยเขาตัดเฉพาะช่วงที่ผมถอยชน
แต่ที่เขามาล้อมรถผมพาคนมารุมตบตีลูกสาวผม
นะฮะหน้าบ้านผมเองเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นคนแปลกหน้ามาจากถิ่นอื่นเนี่ยนะครับ
ไม่ได้ถ่ายลงคลิปเลย ซึ่งวันนี้ผมก็แก้ไขสถานการณ์แล้วฮะ
ไล่เก็บคลิปต่างๆนะฮะส่งให้กับทีมข่าวหลายๆที่ไปแล้วก็
ได้ไปเอาคลิปที่ผมโดนลุมทำร้ายจริงๆของ กล้องวงจรปิดที่ป้อมตำรวจ
ตู้ซอยสิบสามนะฮะที่ไปรอร้อยเวรเนี่ยว่าเขารุมทำร้ายผมแบบไหนเนี่ย
วันนี้ได้ได้มาแล้วครับแล้วก็ส่งให้ทีมข่าวอยู่แล้วครับ
แล้ววันนี้ตำรวจตกลงว่าไงฮะไปเราไปตกลงไง
ก็มาแจ้งความที่โรงพักนิคมพัฒนาไว้แล้วฮะ
ทางคู่กรณีเขาก็แจ้งความ ผมไว้วันก่อนว่าพยายามฆ่ากับทำลาย
ทำให้เสียทรัพย์สินเสียหายอะไรพวกนี้นะครับส่วนผมก็ได้จ่ายค่าเสียหายไปหมดแล้ว
เรื่องค่าซ่อมรถค่าที่เขาบอกว่าเคลือบแก้วมากับค่าป้ายทะเบียนป้ายจองป้ายประมูลอะไรเนี่ย
ทั้งหมดห้าหมื่นแปดได้จ่ายไปเมื่อคืนนี้แล้วครับ จ่ายไปหมดแล้ว
เราจ่ายที่เราถอยรถไปเราก็ครับ ครับที่ผมถอยชนเขาเนี่ยผมรับรับผิดชอบจ่ายไปหมดแล้ว
ซึ่งประกันเขาเห็นว่าเป็นคลิปแล้วก็เป็นข่าวใหญ่โตเนี่ยผมตั้งใจถอยชน
อันนี้ผมยอมรับไม่เป็นไรผมก็จ่ายเองนะครับ จ่ายไปห้าหมื่นกว่าแล้ว
ห้าหมื่นแปดครับ วันนี้ผมก็ไปเพิ่งจะไปได้คลิปแล้ววันนี้เราไปไป
ภาพจากตู้ซอยสิบสามนะฮะตู้ยามตำรวจเนี่ย
ก็เลยเอาคลิปเนี่ยไปแจ้งความร้องทุกข์ว่าผมเองก็โดนทำร้าย ร่างกายเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็พร้อมกับมาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนิคมพัฒนาไว้เป็นหลักฐานครับ
เขาแจ้งกี่ข้อหาวันนี้ วันนี้ผมก็แจ้งว่าผมโดนทำร้ายร่างกายเนี่ยฮะ

ตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้ โดนเขารุมทำร้ายฮะชกผมประมาณเจ็ดคนรุมเมื่อวานที่หน้าตู้ยามตำรวจ
มาแล้วทีนี้หนูก็คนที่มีปัญหากับหนูอะหนูก็ตัดสินใจว่า
ก็คือการต่อสู้กันค่ะ

ใช่อันนี้ไม่ใช่